คุณผู้ชมค่ะต่อไปดิฉันทำใจมากเลยนะในการอ่าน
มันเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เหมือนเขาก็ยังตัดสินกันไม่ได้ตกลง

คือหญิงสาวอย่าเพิ่งเข้าภาพนะขอเล่าก่อนนะ
คือหญิงสาวคนนึงเนี่ยเขาบอกว่านั่งกินข้าวอยู่
ก็จะมีสัตว์ตัวหนึ่งหน้าตาเหมือนตุ๊กแก่แต่ดูละไม้คล้ายจิ้งจก
ไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรแต่สีดำเมี่ยมเลยค่ะ
มาขอกินข้าวทุกวัน

ทุกวันไหมนะทุกวันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคือสุดท้ายแล้วเธอต้องถ่ายคลิปนี้ไว้ด้วยความเอ็นดูดูนี่ เออเออนี่
นี่มาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย ฮะตัวอะไร ตัวอะไรอะ
มันเหมือนจิ้งจกแต่มันก็เหมือน ตุ๊กแก แล้ว จิ้งจกป้อน ข้าวอย่างนี้เลยเหรอคะ จิ้งจกแต่หางมันใหญ่เกินไปนะ
ตัวมันดำมากเลยคุณเนี่ยพยายามเอาเม็ดข้าววางไว้ให้
บางทีก็ป้อนจากมือให้เจ้าอ้วนตัวนี้เรียกเจ้าอ้วนก่อนแล้วกันนะเจ้าอ้วนสีดำปึ๊ดตัวนี้
เขาบอกว่ามันดูเชื่องดูไม่กลัวใครเลยแล้วตัวมันใหญ่ใหญ่อะค่ะ

ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ก็เถียงกันอยู่อย่างเดียวแหละ
ฉันว่าตุ๊กแก่นะ อีกคนบอกบ้าตัวนิดเดียวเองจิ้งจกหรือเปล่า
หัวมันใหญ่แค่เมล็ดข้าวสุกเองมันน่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกต้องหัวโตกว่านี้แหละนะ

มันดูเหมือนจิ้งจกมันดูเหมือนตุ๊กแกมากกว่า
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็ถกเถียงกันไม่จบ
ผู้โพสต์ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดค่ะว่ามันตัวอะไร
สุดท้ายมีคนเอาไปโพสต์ต่อในกลุ่มคนรักหมา
บอกน้องมาขอข้าวกินทุกวันเลยมารอจนกว่าจะได้ข้าวดูดู
สุดท้ายแล้วความจริงปรากฏค่ะ
ชาวเน็ตคนนึงเขามาเฉลยเขามาเฉลยให้
เขามาเฉลยให้ว่าเนี่ยไม่ใช่จิ้งจก
แต่มันคือตุ๊กแก่เป็นตุ๊กแก่ดำสายพันธุ์นำเข้า
โอ้ยจะเป็นลม นิสัยเขาเนี่ยร่าเริง เชื่องเชื่องชอบอยู่ใกล้ชิดกับคน
คนไทยก็นิยมเข้ามาเลี้ยงนะคะมันจะมีสองสีคือดำกับเหลือง
ตุ๊กแก่ดำในคลิปเนี่ยคงหลุดมาจากเจ้าของที่ใดที่หนึ่ง
คือมันจะมีตุ๊กแก่สวยงามที่คนชอบเลี้ยงกันนะคุณนึกออกไหม ตุ๊กแก ใบไม ตุ๊กแก อ่าแล้วหน้าตาเขาก็ เออไม่ใช่ตุ๊กแกทั่วไป้ ใช่ไหม
มันก็คงชินกับการที่เจ้าของให้อาหารมันแล้วมันก็หากินเองไม่ได้ต้องมีคนคอยป้อนไง
มาโพสต์ให้ดูด้วยว่ายิ่งเล็กยิ่งดำยิ่งแพง
ชาวเน็ตอีกคนนึงเขาเอาโพสต์ขายตุ๊กแก่ดำในเว็บไซต์มาให้ดูเลย
ตัวใหญ่กว่าจิ้งจกแค่นิดเดียวเองนะขายสูงถึงตัวละ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยคือหนึ่งแสนคุณเมื่อกี้มันซูมหัว
แสนเหรอ ตัวละแสนคุณดิฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ถูก ไม่เอา คุณมองภาพดิ ไปแล้ว
นี่ไง ออกจะน่ารักออก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว หัวใหญ่มาก เปลี่ยนภาพเปลี่ยนยัง เปลี่ยนแล้ว
ในนี้คือพวกตุ๊กแก่ที่เป็นเอ็กโซติก เฮ้ยตัวละแสนน่ะตัวละแสนน่ะ
เออเออเออ คืออันนี้ไม่ได้ขายไว้กิน เขาขายไว้เลี้ยงพูดไม่ออกแล้ว เขาขายไว้เลี้ยงสวยงาม เขาขายไว้เลี้ยง
พอแล้ว ไป เข้า หน้า เข้า หน้า อืม เขา กลัวคุณผู้ชมเขาเป็นคน กลัวจิ้งจกตุ๊กแกจิ้งเหลนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
มันซูมใกล้ไป แสนนึง เออ แสนนึงนะ แสนนึงนะไม่ใช่ถูก
แต่เอาจริงที่ บ้านก็มีนะจิ้งจกอยู่แถวหม้อข้าวอะ กินจนตัวอ้วนเลย ค่ะ อา
เออเออหลังออฟฟิศเก่าจำได้ใช่ไหมตรงพาเลทเราเวลากินข้าวอาหารตามสั่ง
มันมีตัวหนึ่งชอบมาขอข้าวผมกินผมก็จะป้อนมันนะ
เอาเอาเม็ดข้าวมันกินมันก็ฉกกินฉกกินแบบเนี้ยอย่าไปอย่าตุ๊กแกอยู่แถวนั้น เดี๋ยว
เอ็นดู เอ็นดูมันนี่นี่เอาไฟติดบนหัว

จะเห็นคนขับรถก็จะเห็นเอ้ยมีหมามีไฟอยู่ก็คนก็จะไม่ชนนะฮะมันชื่อมัน
มันชื่อว่าเจ้าถั่วดำเป็นหมาจรจัดของเทศบาลนครนครนายก
อยู่นครนายกนี่นะฮะก็มีไฟกระพริบติดเอาไว้ให้ตอนกลางคืน
คนขับผ่านไปผ่านมาก็เห็นเพราะมันตัวสีดำๆ ขาว เออน่า เอ็นดู

นางน้ำฝนเขาบอกว่าเขาเป็นแม่ค้าขายเครป
เขาบอกว่าเห็นเจ้าถั่วดำเนี่ยเป็นหมาไม่มีเจ้าของ
แล้วมันชอบเดินตอนกลางคืนริมถนนแบบนี้

ไม่นานมานี้มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสามสิบปีเป็นห่วงมัน
ซื้อไฟมาติดให้เลยด้วยความเป็นห่วงมากนะฮะ
ก็ทำให้มันแค้วคลาดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้นะคุณ
อยู่กลางคืนก็เห็นชัดแบบนี้นะคะ

เอาหมานะฮะไม่ใช่เป็นกระสงกระสืออะไรอย่าเข้าใจผิดอะไรไป